ก็ อ่า อี พี นี้ อี พี ที่สามสิบแปดนะครับ
สวัสดีอย่างเป็นทางการครับผมตะครับ

จอมอหังการ แห่งโปรตุเกส ครับ

เขาอหังการกว่า นักเตะทุก คนใน อ่า ไม่ แบบ แบบ เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนหน่อย
พูดถึงนักเตะโปรตุเกสทุกคนยังมีความอหังการไม่เข้าไม่เท่าเขาคนนี้แล้วกัน

ถูกต้องคนนี้คือที่สุดของที่สุดครับ

คนนี้ คนนี้ต้องย้อนกลับไปสัก ยี่สิบ ปีที่แล้ว
ในช่วงที่เขาเพิ่งเริ่มทำงานด้านการเป็นโค้ชนะครับ

บุคคลคนนี้ก็คือโชเฟ่มูรินโญ่เนี่ยก็อาจจะอยู่ในช่วง ที่ อ่า
เหมือนขาลงเนอะเหมือนขาลงแต่ก็ถ้าดูจากผลงานของเขา
ในเวลานี้ที่โรมาก็ถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างดี ไม่ไม่ถือ
ว่าย่ำแย่แต่คือคือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีด้วยซ้ำ จนผมไม่
โอกาสได้แบบคุยกับพวกแบบที่เป็นแฟนบอลของโรม่าหลาย
คนด้วยซ้ำเนี่ยเขาก็บอกว่า เอ่อในความเป็นจริงเขา
ไม่ได้คาดหวังผลงานรูปการแรกของมูลินโยไว้ด้วย
ซ้ำนะครับแต่ว่าผลงานของมูลินโยในตอนเนี้ย
จริงอยากจะบอกอย่างนี้อยากจะบอกอย่างนี้พี่บอย ผลงานในสนาม ก็ไม่ได้ไม่ได้แย่นัก
แต่ว่าที่ดรอปไปของเขาที่ทำให้เรารู้สึกดรอปคือ ชื่อเสียงเขา
แต่จริงผลงานการคุมทีมก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าตกต่ำใดๆทั้งสิ้น
ใช่ผมว่าเขาอาจจะมีปัญหานิดหน่อย มีปัญหานิดหน่อยในสองส่วนก็คือ
ที่มันแตกต่างไปจากยุคที่เขาเคยยิ่งใหญ่มากนะครับ
อืม อืมอืมอืมเป็นไปได้ เป็นไปได้ อืม อืม

ก็ถ้วยเนี่ยก็เรียกว่ายังไงดี
มันก็จะเป็นการปูทางไปสู่การเป็น

หก อืม

ก็ได้ไปฟุตบอลยุโรปอาจจะถ้วยเล็กหน่อยหรือจะถ้วยกลางอันนี้ก็ต้องไปวัดกันอีกที

อืม

มูลินโยในช่วง ยี่สิบ ปีที่แล้วเป็นคนที่จี๊ดจ๊าดมาก เป็นคนที่จี๊ดจ๊าดมาก
เป็นช่วงที่แบบ กำลังกำลังห้าวนะครับ
กำลังห้าว แล้วก็ เวลาที่เขาพูดออกมา อะไรสักอย่างสักอย่างอะ อ่าอ่า
ไม่ว่าจะเป็นการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมหลังเกมให้สัมภาษณ์กับสื่อ
คม หนักหน่วงรุนแรงนะครับอืม
สามารถเก็บคำพูดของเขาไป พาดหัวข่าวได้แบบ ดุเด็ดเผ็ดมันอะไรอย่างเงี้ยครับผม อา
ถ้าเป็นมนุษย์ปัจจุบันก็คงเป็นมนุษย์มีมแต่ถ้าเป็น
แต่เวลานั้นก็คือเป็นคนในข่าวที่เวลาพูดอะไรก็ตาม ทุกคนต้องฟังอืม

ท่าทาง ท่า ดีใจการข่มขวัญ คือทุก อย่าง คือ คือใช่หมดเลย นะก็ คือนึกถึงท่าที่เขาป้องหูได้อยู่ตลอดอะ มัน เป็นท่าที่แบบแสบสันจิตจัดเลยอะแบบโอ้โห นะ นะ ก็ก็ เขาเริ่ม เขาเริ่มเป็นผู้จัดการทีมตอนอายุสใช่ ใช่ใช่โอ้ยใช่ ใช่ ครบครับ ใช่ใช่ โอ้ ใช่ไหมจริง จริง เอาเรื่องครับคนนี้ามสิบแปดเนาะ

ก็เลยเป็นเหมือนเหมือน ที่มาของของ episode นี้ใช่ไหมคร่าว
ใช่ใช่ครับใช่ นะครับแล้วก็บูรินโญ่ในช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นคนที่สรรสร้างแท็กติกใหม่ๆนะครับ โดยเฉพาะการที่เป็นเทรนเนอร์ที่ให้ความสำคัญกับการเล่นเกมรับเป็นพิเศษ นะครับ อืมอืม
เคยติดทีมชาติโปรตุเกสหนึ่งครั้งครับในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ
เรียกง่ายว่าแขวนสตาร์ทตั้งแต่อายุประมาณยี่สิบสี่ปีนะครับ หลังจากที่ รู้ตัวว่าอาชีพอาชีพการค้าแข้งตัวเองอะมันไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนใช่ไหมครับโอ้เร็วมาก
เขาเขาคิดว่าไอ้วิสาหการกีฬาเนี่ยมันสามารถที่จะส่งผลดีต่อการทำทีม
ฟุตบอลได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าศาสตร์ของกีฬาเนี่ย เมื่อเอา
ศาสตร์ของวิทยาศาสตร์ใส่เข้าไปในศาสตร์ของกีฬาเนี่ยมันจะช่วย
กีฬาไปนะครับ จนกลายเป็นส่วนผสมที่ลงตัวนะครับ
แล้วก็หยิบทั้งหมดเนี่ยไปใช้ในการเรียนหลักสูตร
กลายเป็นโค้ชฟุตบอลนะครับตั้งแต่อายุยี่สิบสี่ปี อืม นะครับ
โอกาสของมูลินโยในวงการฟุตบอลเนี่ยต้องบอกว่า ประตูบานแรกที่คนที่ให้โอกาสเขา
ก็คือเซอร์บ๊อบบี้รับสันนะครับ ใช่รุ่นใหญ่ อ่ารุ่นใหญ่
เซอร์บอบบี้รับสันคือผู้จัดการทีมคนสุดท้ายที่ทำให้
นิวคัสเซิลประสบความสำเร็จมากที่สุด อืมนะครับ ใช่ พอสิ้นสุด
เซอร์บอบบี้รับสันแล้วนิวคาสเซิลก็ค่อยๆสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงนะครับ อ่าอ่า
ค่อยดาวน์ลงกราฟตก ใช่ นะครับซึ่งเซอร์บ๊อบบี้รับสันถือว่าเป็น
บรมกุญซืออีกคนนึงของวงการฟุตบอลอังกฤษนะครับเพราะว่า
คือเขาไม่ได้แค่เก่งกาดเฉพาะการคุมในอังกฤษเท่านั้นนะ ในต่างแดนเขาก็ประสบความสำเร็จมา
ไม่น้อยนะครับ โดยตอนนั้นเนี่ยครับเซอร์บ๊อบบี้รับสันย้ายไปทำงาน ที่ประเทศ
โปรตุเกสนะครับ ด้วยความที่เซอร์บอบบี้รับสันไม่สามารถที่จะพูด
ภาษาโปรตุกีสได้นะครับ ทำให้ มีหนึ่งคนที่ได้โอกาส เข้ามาช่วยงานในส่วนนี้
เซอร์บอบบี้รับสันก็คือการเป็นล่ามให้กับท่านเซอร์ นะครับ
เพราะด้วยมูลินโยเป็นคนที่สามารถพูดได้หลายภาษานะครับ
แม้ว่าภาษาของเขาแต่ละภาษาจะฟังยากก็ตาม
เขาสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ครับเขาสามารถพูดภาษาสเปนได้
เขาพูดภาษาโปรตุเกสที่ภาษาแม่ได้นะครับอิตาลีก็พูดได้
แล้วก็แม้ว่าตำแหน่งของมูลินโยจะเป็นล่ามก็จริง
แต่ว่าความสามารถด้านฟุตบอลที่ที่ผมเล่าไปตั้งแต่ตอนต้นก็คือ
เขาเรียนหลักสูตรโค้ชฟุตบอลอยู่ในตัวเอ่อไปในตัว
นะครับ ก็คือไปก็คือเป็นล่ามไปด้วยแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือทำงานของการอืม
ไปลงหลักสูตรโค้ชฟุตบอลอยู่ทำให้ สิ่งเนี้ยครับ
เซอร์บอบบี้รับสันเห็นนะครับว่าเฮ้ยมูลินโยเป็นคนที่ดูจะเข้าใจ
ศาสตร์ด้านฟุตบอลเป็นอย่างดีนะนะครับ แล้วก็ตำแหน่งแค่ล่ามอย่างเดียว
น่าจะไม่เพียงพอแล้ว ทำให้มูรินโญ่ได้ขยับขยาย
ตำแหน่งการงานที่ทำร่วมกับเซอร์บอบบี้รับสันมากขึ้นมากขึ้นนะครับ
ไปจนถึงการเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมให้กับเซอร์บอบบี้รับสัน
ด้วยที่การคุมทีมที่ในโปรตุเกสนะครับ
ซึ่งในเวลานั้นเนี่ยเซอร์บอบบี้รับสันไปรับงานคุมทีมที่สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ
เพียงแต่ว่าการคุมทีม การคุมทีมที่ Sporting Lisbon เนี่ยไม่ได้ ไม่ได้ทำไม่ได้ทำงานอย่างยาวนานมากนัก นะครับ
เพราะสุดท้ายเจ้าตัวก็ถูกปลด แล้วก็ เซอร์บ๊อบบี้ ร็อบสันก็ได้งานอีกครั้งหนึ่งที่ในโปรตุเกส
หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ติดตามติดสอยห้อยตามไปจนถึงที่บาเซโลน่านะครับ อืม
ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าครั้งหนึ่งมูลินโยก็เคยอยู่กับบาเซโลน่ามาก่อน
เออ ซึ่ง เอาจริงๆเนี่ยข้อมูลที่พูดมาจนถึงตอนเนี้ยเชื่อป่าวว่าพี่ไม่รู้เลยนะว่าแบบเขามีความเชื่อมโยงกับเซอร์บ๊อบบี้ร็อบสันยังไงอะไรเงี้ย อืมอืมครับ
ใช่ครับ ซึ่ง นะฮะ
แน่นะครับมี ของแน่ อ่า
ใช่ มีของที่แบบน่าจะมีโอกาสที่จะเฉิดฉายในอนาคต
ในอนาคตอันใกล้นะครับแล้วก็เราก็ได้เห็นจริงจริง
จากนั้นครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครับ
ก็คือเป็นสุดยอดกุญสือในตำนานทั้งสองคนเลย

โดยเฉพาะการจัดทำรายงานเกี่ยวกับคู่แข่งนะครับ

ในเกมที่แบบไม่สำคัญอะไรมาก
หรือแบบไม่ได้มีความจำเป็นอะไรมากเนี่ย

ไม่ได้มีความสำคัญระดับระดับลาลิก้าหรือแบบฟุตบอลถ้วย

ก็คือมีการเลือกตั้งประธานสโมสรคนใหม่แล้ว ปรากฏว่าผู้ท้าชิงดันชนะอืม
พอผู้ท้า ชิงชนะ ใช่ไหมครับ เกมพลิกเขาก็เลยมองว่า เขาต้องเปลี่ยนกุนซือเกมพลิก เกมพลิก
เป็นคนที่เขา เลือกเองกับมือดีกว่า อ่า

ก็คือคนพ่อก็เคยทำงานโค้ชให้กับสโมสรแห่งนี้แหละ

เขาบอกง่ายสั้นชัดเจนเลยว่าห้ามตกชั้น

คือไม่ตกชั้นแต่ผลงานของทีมกลับดีกว่าความคาดหวังของสโมสรด้วยซ้ำ
ก็คือสามารถจบที่อันดับเจ็ด เลขตัวเดียว
ก็คือการจบอันดับเจ็ดมันก็สามารถต่อยอดความสำเร็จไปได้นะครับ
เพียงแค่ สองฤดูกาลก็คือ สองพันสอง ถึง สองพันสี่ เท่านั้น
เพียงแต่ว่าภายในระยะเวลาสองปีเท่านั้นครับ
ก็คือแชมป์ลีกสูงสุดนะครับทั้งสองฤดูกาลนะครับ
ถือว่าไม่ใช่สิ่งที่เห็นได้ง่ายและเห็นได้บ่อยแม้กระทั่งในปัจจุบันด้วยนะครับ
เพียงแต่ว่านักเตะชุดนั้นชุดที่ไม่ได้เป็นนักเตะชื่อดัง
แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็กลายเป็นนักเตะชื่อดังในเวลาต่อมานะครับ
เรียกว่าถ้าเป็นหุ้นเนี่ยก็คือ รวยไม่รู้กี่เด้งต่อกี่เด้งอะครับ
บางคนซื้อมาไม่ถึงหลักล้านยูโรแต่ขายได้แบบสามสิบสี่สิบล้านยูโร
นะครับกับการแนวทางการซื้อนักเตะของพวกเขานะครับ
ดังนั้นแล้วเนี่ย เรื่องของพละกำลังหรือเม็ดเงินเนี่ยมันสู้กับลีกอังกฤษ สเปนอิตาลีเยอรมันพวกนี้ไม่ได้นะครับ

ของชาวโปรตูเกตกับโปรตูเกตของบราซิล
มันมีความแตกต่างกันอยู่นิดหน่อย
แต่ก็ไม่ยากที่จะเข้าใจ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากพวกเขาต้องการที่จะมา

ถือเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ
แล้วก็มีสายตาที่เฉียบแหลมในการคัดเลือกนักเตะสุดท้ายแล้วเนี่ย
แล้วก็ ค่อยๆถูกเจียระไนจนกลายเป็นเพชรที่เม็ดงามในที่สุดนะครับอืม
ประเด็นสำคัญที่ทำให้นักเตะโปรตูเกต
นั่นก็คือว่าพวกเขาต้องการชื่อเสียงนะครับ
ยังไงพวกเขาก็ต้องสู้แบบถวายหัวใช่ไหมครับเพื่อที่จะสร้างชื่อเสียงของตัวเอง
แล้วก็สโมสรก็ได้สิ่งที่เป็นโทฟี่กลับมานั่นเองนะครับ
เอาที่แฟนบอลน่าจะรู้จักก็คือ
เปาโลไฟไลล่านะครับ

ริคาโดคาวันโยก็เคยถูกยืมตัวไปอยู่ที่เซตูบอลเหมือนกัน
เหมือนว่าโมรินโยก็มีเส้นสายภายในในวิตอเรียเซทูบอลครับ
เขาก็เลยเห็นว่าเฮ้ย ตอนที่เอ่อริคาโดคาวาโยไปเล่นที่เซตูบอลมันเล่นดีใช่ไหมครับ
มันก็สามารถที่จะต่อยอดได้อย่างแน่นอนอย่างนี้
แล้วก็ยังมีนักเตะที่ในเวลานี้ชื่อค่อนข้างดัง
แต่ว่าในอดีตก็อาจจะโดเนมหน่อยอย่างเดโก้
เดโก้ก็สุดท้ายก็ได้ไปเล่นทั้งบาเซโลน่าแล้วก็เล่นทั้งกับเชลซี
แล้วก็ยังมีพวกนักเตะแบบมานิเช่หรือว่าเตียโกเมนเดส
ซึ่งสองคนนี้ก็ ในเวลาต่อมาก็ไปค้าแข้งกับเชลซีเหมือนกัน อา
ถ้าเทียบกับยุคสมัยที่เขาคุมเชลซีนะครับ
นะครับ อ่าคนนี้น่าจะเคยได้ยินชื่อกัน
พอใช้งานได้แต่ว่ากองกลางของเขาค่อนข้างแน่นนะครับ
เรียกว่าการทำงานของโมรินโยก็คือ
แม้ว่าเขาจะไม่เคยผ่านงานระดับนักเตะอาชีพมาก่อน
แต่ว่าการที่เขาทำงานกับหลุยฟานฮาวทำงานกับเซอร์บอบบี้รับสันนะครับ
ก็เป็นจุดสำคัญที่ทำให้เขาสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว
ถือว่าเป็นกูรูด้านฟิตเนส
เพราะว่าไม่งั้นแล้วนักเตะมันจะไม่สามารถวิ่งได้เก้าสิบนาทีนะครับ
เพราะพวกเขาเป็นทีมเล็ก ใช่ไหมครับแล้วก็ อาศัยการโต้กลับเนี่ยอืม อืม
เวลาที่เจอกับทีมใหญ่มันก็เลยจะได้เปรียบ
ในปีนี้ต้องบอกว่าเป็นปีที่ฟุตบอลยุโรปค่อนข้างจืด นะครับ
เพราะว่าขุมกำลังพวกเขาแน่นมากนะครับแน่นมาก
เป้าหมายหลักของปอโต้ก็คือการทำยังไงก็ได้ให้ทีมไม่เสียประตู
เพราะว่าถ้าหากเสมอ ด้วยสกอร์ใดก็ตามหรือไม่เสียประตูเลยยิ่งดีเนี่ยจะทำให้ปอร์โต้เข้าสู่รอบต่อไปนะ
มันโอกาสที่จะไม่เสียประตูเลยมันเป็นเรื่องยากมาก
เขาก็บอกว่า ตลอดชีวิตการเป็นเฮดโค้ชของเขาเนี่ยเขาคว้ามาแล้ว ยี่สิบห้า โทฟี่อ่า

มันคือแบบมูสไตล์อะ

เขาจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงทีมใดทั้งสิ้น

เล่นดีแล้วแต่แค่แพ้จังหวะ

แต่ถ้าหากทีมยังยิงประตูไม่ได้นะครับ

มีความกังวล

ไม่สามารถยิงลูกที่สองได้

มันจะหมายถึงว่าเสียงแห่งชัยชนะมันกำลังจะมาก็จริง

ในระยะ ที่ได้ลุ้นนะครับ อืม
เป็นทีมฮาเวิร์ดครับเขาปัดบอลออกมา

ดีรัดกลุ่มเรียบร้อยแล้วขาดแค่ประตู

ในภาพวันนั้นนะครับเราจะเห็นได้ว่า

เวลาพูดถึงการคว้าแชมป์ใดก็ตาม

เขาก็คงไม่ได้ดีใจสุดเหวี่ยง

ไปหานักเตะแล้วก็ถือว่าเป็นแบบภาพ
อันน่าประทับใจตลอดการตลอดชีวิตของเขา

ชัยชนะที่มหัศจรรย์แล้วก็เป็นครั้งแรก

ยั้งป้องกันการจู่โจม

ก่อนที่จะสะใจ แล้วก็เข้าห้องพักไปในที่สุด อืม

จากข้างในครับที่ต้องออกสู่ภายนอก

ใช่ครับคือคือในบทสัมภาษณ์วันนั้น

สีดำออกสีดำดำตัว

เป็นเสื้อโค้ดที่ใส่เพียงครั้งเดียว
สาเหตุสำคัญเลยครับเพราะว่าเสื้อโค้ดตัวนี้มันเป็นเสื้อ
แล้วเขาก็ไม่ใส่เขาเก็บมันอย่างดี
อืม นะครับ นั่นแหละครับ อืม
ให้มาเป็นผู้จัดการทีมของเชลซีซึ่งในเวลานั้นฟุตบอลพรีเมอร์ลีกเป็นการแย่ง

จริงเนี่ยจะบอกว่าเรื่องทั้งหมดอะ

เรารู้สึกว่าเรื่องเอ่อเส้นทางการ

คือเราเราไม่อ่าอย่างตัวพี่เองอะ

ออกมาสัมภาษณ์หรือใดๆเขาคิดมาหมดแล้ว
เขาเป็นคนที่แบบ วางแผน ใช่ใช่

ขนาดนี้นะคือโอเคแหละ

เราเชื่อว่าจะไปจะไปต่ออีก
อีกไม่ไม่แป๊บเดียวแน่

เรื่องเล่าทุกเรื่องมันมาจากปากของเขาหมดเลย

จาก คือมันไม่ต้องผ่านการ อา
เขียนโดยสำนักข่าวเลย
แต่ว่าทุกอย่างมันพูดมาจากปากของเขาหมดเลย

ใช่ไม่ไม่มีการเสริมแต่งใด

ใช่ ตัว ตัวเขาเนี่ยที่เป็นคนเสริมแต่ง

ก็เราว่ามันเป็นคนหนึ่งที่น่าสนใจ

กาความทุกอย่างของเขาเนี่ยอยู่แล้วนะเขาเป็นหนึ่งในคนที่โลกต้องหันมองเขาอะไม่ว่าเขาจะขยับอะไร

ก็ถึงอย่างถึงแซวไปตอนต้น ว่าว่าเขาดังกว่านักเตะโปรตุเกสทุกคนน่ะ คือไม่รู้จะ

อี พี นี้ก็ประมาณนี้พี่บอยมีสปอยใดๆเพิ่มเติม อี พี ต่อไปไหม
แล้วก็ ในเวลานี้อนาคตของเขายังเป็นเครื่องหมายคำถาม

อ่า รอติดตามกันได้

นะนักเตะแมนยู ไปเดากัน ดูไม่ยากไม่ยากครับไม่ยากไม่ยาก
คิดว่าไม่ยากเหมือนกันคิดว่าไม่ยากคนนี้ อืม

เดาเดาทางกันออกนะครับแต่เป็นนักเตะนะไม่ใช่เรื่องหรือผู้จัดการทีมใดๆเป็นนักเตะแหละ

ทีมแชมป์น่าจะค่อนข้างชัดเจนแล้ว

เออ ลิเวอร์พูลน่าจะไม่ ไม่ ไม่สามารถเบียดได้แล้ว
แม้เขาเรียกอะไรว่าในทางทฤษฎียังเป็นไปได้แต่ว่า ค่อนข้างจะยากนะครับ
ผลต่างประตูได้เสียอะไรมันก็ ค่อนข้างจะชัดเจนว่าว่าลิเวอร์พูลทำได้ไม่ดีเท่าแมนซิตี้แหละ

ใช่ เพราะว่าเอาจริงฟอร์มไม่ค่อยดีมาหลายนัดแล้ว
แต่ว่าฟอร์มคืออย่างอะล่าสุดแมตช์ล่าสุดเมื่อคืนเลยที่แข่งกับ

อืมฮึอืมฮึ ก็
เป็นเครื่องหมายคำถามเหมือนกัน แต่สิ่งที่ที่พอจะเห็นจากข่าวในเวลานี้ก็คือ
จะไม่มีปัญหาถ้าเกิดยังแฮปปี้อยู่กับทีมแต่ว่า
เชื่อว่าตัวสำรองจริงแม้กระทั่งชินเชนโก้เองที่แบบเพิ่งมาได้ลง
ตอนหลังมีปัญหาอย่างเงี้ย แล้วด้วยเขาเรียกอะไร
ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเริ่มเริ่มต้องมองแล้วล่ะ
แล้วนักเตะต้องการเล่น
จริงต้องบอกว่ามีนักเตะคนหนึ่งที่จะไม่อยู่ต่อแน่
เพราะว่าสองคนนี้เคยมีข่าวในช่วงแบบปลายปลาย ปลายตลาดซื้อขายหน้าร้อนเนี่ยเกี่ยวกับ การไปเล่นในลาลิก้า อืม
มันก็จะวกกลับมา อี พี ในเซอร์เล็ก เฟอร์กูสันที่เราเคยคุยครับว่า การคว้าแชมป์ยุโรปมันมันไม่ใช่เรื่องง่าย อา
แล้ว แล้วแล้วที่สำคัญเขา ยังต้องโฟกัสกับ กับบอลลีกอะ มันยากนะ คือจริงๆฤดูกาลเนี้ย ถ้า ถ้าใน ในฐานะแฟนบอลลิเวอร์พูลอะ ที่คุยกันมาตลอด แซวกันมาตลอดอะ คืออืมอืม ยากยาก
เรื่องสี่แชมป์หรืออะไรก็ตามแต่เรารู้เลยว่ามันเป็นไปมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้ยากมากเพราะว่า เราเห็นถ้าใครดูลิเวอร์พูลเตะ สองสาม นัดที่ผ่านมา
มันเห็นได้ชัดว่า นักเตะเล่นไม่ไหว คือมัน มัน มันไม่มีแรงจริงๆ คือเรา เรารู้เลยแมตช์โดยเฉพาะแมตช์เสมอสเปอร์อะอืม
โชค ดีมากที่เราเราเสมอได้เพราะว่า วันนั้นเห็นได้เลยว่านักเตะ นักเตะไม่ได้เล่นไม่ดีด้วยแต่นักเตะไม่มีแรง จะเล่นใช้คำนี้ดีกว่า อืม อืม
การที่แบบอย่างอย่างเทนอเล็กซานเดอร์อาโนที่เปิดบอลไม่แม่นคือมันไม่ได้เกี่ยวกับเขาฟอร์มตกแต่เรารู้สึกว่า อืม
ทีมที่มันต้องลุ้นหลายถ้วยมันมีอาการนี้ได้หมดอยู่แล้ว
ถ้าดูตอนเนี้ยถ้าเกิดเรามันไม่ใช่แมตช์ที่สามสิบหก สามสิบเจ็ดแล้วเนี่ย
ต่อถึงอีกสัก สี่ห้า แมตช์เนี่ยมีปัญหานะเพราะนี่ กองกองหลังเจ็บ ไปหมดทั้งทีมแล้วนะ
คือมันเห็นนะว่าเออมันไม่ง่ายขนาดนั้นแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าเออ
มันต้องเห็นใจในเรื่องของการทำทีมเหมือนกัน
พอเห็นข่าวว่าแบบมีข่าวจะปลดเป๊ปนี่เราแบบเฮ้ยไม่ได้เว้ยนี่นี่แบบตะกะนี่เพี้ยนเกินไปอะไรเงี้ย
ก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องของการปลดของเป๊บปลดเป๊บเลย
อะไรอย่างเงี้ยอืม ยัง ไม่เจอเรื่อง การป่วย โห แต่ได้ฮาแลนด์มานี่ มัน มัน มันสุดๆไปเลยนะ มันมัน ได้เรียกว่าอะไร อืม ใช่
ทุกคนก็มีความอิจฉาริษยาในทุกทีมแหละว่าแบบโอ้โหได้ ขนาดนั้นไป
จะขยับยังไง เออ สำคัญเหมือนกันนะ ใช่ใช่
แต่จริงถ้าถ้าในฐานะแฟนบอลที่มองเห็นในฐานะทีมแย่งแชมป์ด้วยกันเนี่ย
รู้สึกว่าการมาของฮาแลนด์มันก็เป็นระดับหนึ่งอะนะ
แต่ว่าจริงๆสิ่ง ที่ทีมควรจะทำควรจะโฟกัสคือการไม่เสียแต้มง่ายอืม
เหมือนกับทีมเล็กเออเพราะว่าพอเรามาวัดดูจริงจริงอะ
บิ๊กซิกเจอกันเองอะมันมันผัดกันแพ้ผัดกันชนะอยู่เงี้ย อยู่แล้ว
คือการที่คุณไม่เสียแต้มกับทีมเล็กทีมกลางเนี่ย
นั่นเป็นเรื่องสำคัญ ที่จะแมนซิตี้ได้มากกว่าใช่ใช่ใช่
คือเรารู้สึกว่า เราได้เท่านี้เราอยู่เท่านี้ก็ได้แต่ว่าต้องไม่เสียไม่เสียง่ายๆกับทีมเล็ก
ผัดกันแพ้ผัดกันชนะเรื่องปกติตัดแต้มกันเอง
แต่ไอ้ที่มันมันเป็นประเด็นมันน่าจะเป็นทีม เจอทีมเล็กทีมกลางตารางอย่างเงี้ย

เอาให้อยู่เพราะลิเวอร์พูลชัดเจนมากที่พลาดแชมป์คือไปพลาดเสมอเยอะในช่วงช่วงหนึ่ง

ก็มีอัปเดตเรื่องฮาแลนด์ขึ้นมาหน่อยนึงในช่วงท้าย

มาเนอะก็

มีจังหวะดีเลย์บ้างในบางครั้งนะครับ
ก็ ขออภัยไว้ตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวคิดว่าช่วงหลังจากนี้เหมือนจะเห็นประกาศได้กลับไปทำงานออฟฟิศกัน เร็วๆนี้แล้วล่ะ
น่าจะได้อัดในสตูกันเรื่อยแล้วนะครับ

เรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที